ว่าพี่เจี๊ยบเขาป่วยนะคะเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ

ซึ่งต้องบอกว่านะคะแฟนเพลงหลายคนต่างต่างพา

โอนเงินไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของพี่เจี๊ยบค่ะ

ว่าจริงแล้วเนี่ยค่ะพี่เจี๊ยบไม่รับเงินใดทั้งสิ้นนะคะ
แล้วต้องเรียกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
ในการหารายได้เลี้ยงครอบครัวทั้งหมด
เพราะว่าคุณแม่ของพี่เจี๊ยบก็ป่วยด้วยค่ะ

กำลังใจของพี่เจี๊ยแบบว่าโอ้โหสู้ตายมากค่ะ

เนี่ยค่ะนี่คือ ภาพล่าสุดเลย ดีขึ้น นะคะ หี ลังจากที่แบบว่าไปให้คีโมมาเนี่ยค่ะ ซึ่ง อย่างที่บอกไปนะคะคีโมเนี่ยเป็นการให้ครั้งที่หกแล้วค่ะ สดใส มากเลยนะพี่แจ๊คผิวพรรณด มันวิ่ง ได้
เอฟเฟคเนี่ยค่ะก็คือทำให้ขาไม่มีแรงเดินคือเดินไม่สะดวกค่ะแต่พี่เจี๊ยบก็ยังสู้อยู่นะคะ
แถมระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยหัวเราะเอิกอักอารมณ์ดีมากค่ะ
บอกว่าเราต้องไม่เครียดค่ะอย่าไปคิดว่าเราป่วยสิเราต้องมีกำลังใจต่อสู้ค่ะ

พี่ก็ว่าพี่ไม่ป่วยนะ แต่พี่ลาหยุดพักร้อน หมอเขานัดแล้วก็ไปเนี่ยหลั่นล้าไป แต่ไม่ได้ว่าจะเป็นมะเร็งนะโนโนไม่ไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้อง อดทนกับมัน เราจะต้องสู้กับมันอะไรเงี้ย โหกำลังใจมาจริงๆนะคะสำหรับใครที่ไม่
ริงนะคะพิเศษสุดไปกว่านั้นค่ะพี่เจี๊ยบค่ะได้ร้องเพลงเนินห้าร้อยคอยอ้ายค่ะเป็นผลงานที่
สุดยอดนะคะก็คือสาวที่หมาพรีแล้วค่ะ
พี่เจี๊ยบคือแบบสวยทั้งสองลุคเลยนะคะ

ตอนนี้พี่เจี๊ยบก็ยังสวยอยู่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สวยมากก็คือหัวจิตหัวใจของพี่เจี๊ยบ

แล้วก็ยังยืนยันนะไม่ต้องการรับเงินบริจาคใดทั้งสิ้น
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะช่วยเหลือพี่เจี๊ยบ ไปใน อุดหนุน
หนุนสินค้าของพี่เจี๊ยบกันได้นะในเพจชื่อว่าอะไรนะ